ไปดูเรื่องของการเสริมดวงเสริมโชคชะตา

จะพาไปเสริมดวงกับพระราหูที่จังหวัดนครปฐม

ว่าแต่มีเคล็ดลับอะไรไปดูพร้อมกันเลยครับ
ใครกำลังดวงตกพกแต่ความทุกข์
เราจะพาไปไหว้พระราหูเสริมสิริมงคล
เทพที่มีความเชื่อว่าเป็นเทวดาคุ้มครองดวงชะตา
และก็เชื่อกันอีกว่าเป็นองค์เทพองค์เดียวที่เป็นอมตะ
ไปกันที่วัดศรีสะทองตำบลศรีสะทอง
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
เชื่อกันว่าพระราหูเป็นเทพบูชาประจำตัว
เพื่อเสริมบารมีของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน
แม้การบูชาพระราหูนั้นจะสามารถทำได้ตลอดเวลา
แต่ส่วนใหญ่ก็จะนิยมบูชากันในวันพุธตอนกลางคืนค่ะ
ใครที่ได้บูชาพระราหูก็มักจะมาขอพรให้พ้นเคราะห์พ้นภัยต่าง
เพราะท่านจะช่วยโดนบันดาลให้เกิดโชคลาภ
ช่วยให้การงานเจริญก้าวหน้ารวมถึงช่วยเสริมดวงชะตาร่ำรวยเงินทอง
เคล็ดลับในการไหว้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
เพราะทิศตะวันออกเฉียงเหนือถือเป็นทิศประจำวิหารของพระราหูนั่นเองค่ะ
และที่สำคัญควรกราบไหว้บูชาในเวลากลางคืน
และเวลาอธิษฐานก็ให้นึกถึงว่าตนเองนั้นเป็นเหมือนรูแสงสว่างเพียงรูเดียว
แล้วโชคลาภก็จะวิ่งมาที่ตัวเรา
ส่วนที่วัดศรีสะทองแห่งนี้ขั้นตอนแรกในการไหว้พระราหูก็คือ
ไปถวายสังกฐาน จากนั้นก็ไปทำการสะเดาะเคราะห์
และก็กล่าวคำขอรับพระราหูค่ะ
เสร็จแล้วก็ให้เตรียมของดำมาไหว้
เน้นนะคะว่าต้องเป็นของดำทั้งหมด
ส่วนไหว้แล้วจะดีจริงไหมลองไปถามจารอนกรรมการวัดที่นี่กันค่ะ
ผมมีความเชื่อว่าเรามีพระราหูแขวนคอไว้เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เราก็จะนึกถึงท่าน
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่มีปัญหาอย่างนี้มันก็จะผ่านอุปสรรคอันนี้ไปได้
ความเชื่อความศรัทธาที่ประชาชนมากราบไหว้ขอพรพระราหูที่วัดศรีสะทองแห่งนี้
ก็เพราะถือว่าพระราหูที่นี่เป็นองค์นิมิตที่สร้างขึ้นมาเป็นองค์ปฐมแรกของประเทศไทย
หลายคนจึงเชื่อปฏิหารแห่งโชคลาภและความสมหวังในการขอพรเสมอมา